เบรกไปแป๊บเดียวคุณนี้ไปทุบกระจกไล่ทุบหมดเลยเหรอ?
หมดตอนนี้น้ำเนิ้มก็คว่ำขันหมดแล้ว

ไม่ไม่มีไม่ดูอะไรอีกต่อไป
เอาคุณผู้ชมมาที่เรื่องราวของซือเจ๊สั่งลุยบุ๋มปนัดดากันบ้าง
ปกติเราเห็นพี่บุ๋มในลุคแมนลุยตรงตลอด
ไม่คิดเหมือนกันว่าพี่บุ๋มจะมีโมเมนต์ที่แบบท้อมาก
ออกมาเปิดใจว่าเคยนะท้อถึงขั้นแบบ
อยากลาออกจากวงการบันเทิงไปเลยติดตามกันดูค่ะ

ดูแบบพี่บุ๋มแบบชัดเจนแรงชัดจัดตรงตลอด
คิดเหมือนกันว่าเคยท้อถึงขั้นแบบไม่อยากแล้วไม่เอาละ
ถือว่าเป็นเรื่องราวดีที่ทำให้พี่บุ๋มปนัดดายิ้มออกเลยนะคะ
ต้องบอกเลยว่าหลังจากเจอวิกฤตข่าวเช้า
จนทำเอาสื่อเจ๊ตัวแม่เสียหลักไปไม่น้อยเลย
สำหรับการที่เธอติดโผล่ดาราใจบุญต้นแบบ
ซึ่งเธอยอมรับเลยว่าสิ่งนี้มันเปรียบเสมือนกำลังใจคุณ
กำลังใจในการที่จะทำกิจกรรมหรือว่าสิ่งดีอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าการทำหน้าที่ดารานักแสดง
มันมีคุณค่าอย่างมากต่อสังคมนะคะ
แต่ยังไงก็ตามนะคุณกระแสข่าวเช้าต่างที่เกิดขึ้น
ก็ทำให้เธอรู้สึกท้อแล้วก็กระทบต่อจิตใจ
ในการทำงานเพื่อสังคมเช่นเดียวกันนะคะ
จนถึงขั้นอยากจะออกจากวงการกันเลยทีเดียว
แต่ด้วยเหตุการณ์ต่างแล้วก็สิ่งดีที่เธอทำมา
ทำให้เธอเนี่ยผ่านทุกอย่างมาได้นั่นเองจ้า
เราทำดีเหมือนกับเราทำดีตอนเด็กแล้วพ่อแม่ชื่นชม
คุณครูชื่นชมมันก็มีความสุขนะ
ดังนั้นถ้าเกิดเราทำความดีแล้วมีคนชื่นชม
มีรางวัลที่ได้มีโพลที่ติดประชาชนนึกถึง
มันก็มีความสุขเหมือนกันนะมันก็เป็นกำลังใจที่ดีอะค่ะ
เพราะว่ามันทำให้พี่ เขาเรียกว่ายังไงล่ะ
ได้ใช้ทุกวันของการเป็นดาราให้มีคุณค่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเชื่อไหมบางทีพี่ยังงงเลยว่า
เจอคนใส่หน้ากากเยอะจังเจอการปิ้นปล้อนเยอะจัง
เจออะไรแปลกเยอะจังเจอความกดดันของข่าวต่าง
ที่มันไม่จริง แล้วมันมันทำให้พี่ไม่รู้สึก

ช่วงที่ทุกข์มากท้อมากมันก็มีความเครียดเกิดขึ้น
แล้วมันก็รู้สึกเหมือนกับว่า ไม่มีแรงอะ
ตัวเองยังมีปัญหาหนักแล้วเราจะไปทำหน้าเศร้า
ตอนไปช่วยคนอื่นไหมแต่ผลปรากฏว่า
พอเราไปช่วยเขาจริงมันเลยทำให้เราคิดอะไรได้อย่างหนึ่ง

มันเลยทำให้เรามีพลังบวกกับร่างกายเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย

ว่าเรามองรอบตัวแล้วเห็นคนที่ลำบากกว่าเรา

ทำให้เรามีแรงที่จะทำทุกอย่างต่อไปในวันต่างให้ดีที่สุด

แต่ต้องบอกนะคุณผู้ชมจริงเพราะว่ายุคนี้สมัยนี้
เวลาเกิดเรื่องเดือดร้อนใจอะไร

พี่บุ๋มนะพี่บุ๋มซื้อไม่ว่าจะเรื่องหมาแมว

ก็นึกถึงพี่บุ๋มเรื่องทำร้ายร่างกายทุกอย่าง

บางคนอาจจะแบบเราไม่รู้ว่าจะปรึกษาใคร
จะไปบอกใครนะคะบอกพี่บุ๋มได้นะจ๊ะ